อะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะเห็นด้านหลังเราไหม ทำไมฮะ
เนี่ยกระเทยแสบแอปสาวข่มขืนนักเรียนหญิง เหรอ
ฟังแล้วมันเหมือนจะงงงนิดนึง คือถ้าคุณผู้ชมและพี่อุ๋ยได้เห็นรูปร่างหน้าตารูปลักษณ์เขา อืม
ไว้ผมยาวเป็นลักษณะของสาวประเภทสองเลยนะ ครับ
แต่ไปกระทำอนาจารย์ลวนลามข่มขืนเด็กผู้หญิง เนี่ยมันแปลกไง อืม
แล้วมีแต่งหญิงมีรูปภาพออกมาด้วย ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขารู้ข้อมูลมาแบบนี้
บุกไปตรวจค้นที่บ้านแล้วจับเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
ข้างต้นได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เวลา ศูนย์หกศูนย์ ครับ คือเดี๋ยวเหตุเหตุในการ อืมนี่แหละค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงคือนี่คือตำรวจอุดรธานีนะคะ
เขาเอาหมายสารนี่แหละไปตรวจค้นบ้านพัก ของนายธนัญญาชัยปัญญานะคะ
หรือชื่อเล่นว่าในอาร์ต แต่เด็กเด็กนักเรียนนะ

เขาจะเรียกในอาร์ตว่าครูเจน ครูเจนคนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปี
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจค้นที่ตำบลบ้านอยู่อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ที่บ้านพักของเขาก็ไปกันหลายหน่วยงาน
ไม่ว่าจะเป็นชุดปฏิบัติการปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต
ตำรวจภูธรภาคสี่ก็ไปด้วยนะ แล้วนี่แหละค่ะ
ไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือโอ้โหปรากฏไปเจอภาพลามกอนาจารอะ
กว่า สี่พัน ภาพนะคะ แล้วมีคลิปของเด็กด้วย
ที่ให้เด็กถอดเสื้อผ้าอีกสามคลิป เจ้าตัวนะคะในอาร์ตหรือครูเจนที่เด็กๆเรียก
รับสารภาพเลยบอกตัวเขาอะถ่ายภาพอวัยวะเพศของเด็กหญิง
อายุระหว่าง สิบถึงสิบเอ็ด ปีจริง สิบ คนเขาบอก
แล้วก็มีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงสองคนด้วย ตำรวจแน่นอนแหละ
ยังไงก็แจ้งข้อหานะคะครอบครองสื่อรามกอนาจารย์
แสวงหาประโยชน์ในทางเพศ แต่มันมีเรื่องมีราวมันเกิดขึ้นยังไง
คุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมจะงงว่าเอ้าทำไมล่ะ
เป็นสาวประเภทสองทำไมไปกระทำอนาจารข่มขืนเด็กผู้หญิงได้
เจ้าหน้าที่มีการลงพื้นที่ไปพูดคุยกับปู่กับย่าของเด็กหญิงอายุสิบขวบคนหนึ่งนะคะ
น้องคนนี้บอกก่อนเขาเป็นหนึ่งในผู้เสียหายด้วย
ปู่ย่าเล่าแบบนี้ ปู่ย่าบอกหลานอะเรียนอยู่ปห้า
หลานเนี่ยจะเป็นนักเรียนที่ทำกิจกรรมตัวยงเลย โดยในอาร์ตคนนี้นะคะ
หรือที่เขาเรียกครูเจน ไม่ใช่ครูของโรงเรียนที่หลานเรียนอยู่นะ ครับ
แต่ ครูเจนคนนี้เป็นรุ่นพี่ของโรงเรียนนี้ มาฝึกสอนเต้นอาราบิกให้กับเด็กๆที่โรงเรียน
แล้วก็หลานของปู่กับย่าด้วย ปู่ย่าบอกอุ้ยก็คงไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่ได้ต้องห่วงอะไรเพราะเห็นแล้วว่าครูเจน่ะเป็นสาวประเภทสอง
แล้วพอเวลาเด็กๆหรือว่าหลานของปู่กับย่าซ้อมเต้นเสร็จเขาจะพากันไปเล่นที่บ้านครู
ทีนี้พอเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พอมารู้ว่าครูเจนเนี่ยถูกตำรวจจับ
หลานเนี่ยเพิ่งจะมาเล่าให้ฟังตอนนั้น หลานเล่าแบบนี้คุณผู้ชมฟังแล้วน่าตกใจ
หลานบอกถูกล่อลวงให้ไปลองชุดแบบญี่ปุ่นที่บ้านครู ก็ไปกันแบบตามภาษาเด็กไม่มีอะไร
แล้วในอาร์ตหรือครูเจนคนนี้ให้หลานถอดเสื้อลองชุด ตอนนั้นผลักลงที่นอนด้วยนะ
หลานสาวอีกคนอายุสิบเอ็ดขวบเดินตามไปตะโกนเรียกน้องให้กลับบ้าน
คนโตเนี่ยหลานสาวคนโตเดินไปเรียกอ้ากลับบ้านกลับบ้านแต่กลายเป็นว่า
นายเจนเนี่ยหรือนายอาร์ตคนนี้เอามือปิดปากหลานวัยสิบขวบของปู่กับย่า
แล้วข่มขู่ว่าถ้าไม่เชื่อฟังแล้วเอาไปบอกใครนะเดี๋ยวจะทำให้รุนแรงกว่านี้
ก่อนจะปล่อยตัวหลานกลับบ้านมา
ทีนี้คุณผู้ชมภาพด้านซ้ายคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เป็นภาพที่โชว์ว่านี่คือครูเจนหรือในอาร์ตคนนี้นี่แหละ
เขามีลักษณะแต่งสาว
ดูสาวจริงๆอะเหมือนผู้หญิงเลยพี่อุ๋ยดูดิ เนี่ย อ่า
ทีมข่าวของเรานะคะถามย่าอีก
ย่าแล้วเรื่องของครูเจนเป็นมายังไง
ย่าบอกแบบนี้เลยนะจริงสนิทกัน
ครูเจในอาร์ตคนนี้มาคลุกคลีกับครอบครัว
และมาสอนหลานสาวคนเล็กสิบขวบเนี่ยทำกิจกรรมเต้นแอโรบิก
ยังมีการคอยประดิษฐ์ทำชุดรีไซเคิลไป
เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะไปประกวดกัน
ตอนแรกปู่ย่าบอกเออดีเนอะมีคนมาช่วยดูแลหลานเอ็นดูนะ
ตอนนี้โมโหเสียใจมาก
ไม่คิดเลยจริงว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
และยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ก็ฮักก็ขอให้ฮักจริงๆกับใครอยู่เนาะถ้าเกิดว่า
เฮ็ดบ่ดับบ่ดีกับหลานเฮานี่สิเอาจังไดเฮ็ดจังไดรับบ่ได้เลยจังสินะบัดนี้น่ะมันก็เป็นจริงๆแหมเพิ่นก็เลยว่าแม่สิเอาชุดไทยชุดว่าชุดอันนี้ญี่ปุ่นจังซี่นะเพิ่นก็เลยอยากได้เนาะมันบ่มันสิข่มขืนลูกกูบ่เลยคืดไปหลายโพดแม่น่ะเลยเจ็บตับเจ้าของจังซี่นะเลยศูนย์เลย หั่นล่ะเลยบ่ได้ สะถามหลานต่อไปเท่านี้เลยเลย
เครียดแหงอิหลีเสียใจหลาย

ย่าบอกย่าไว้ใจเสียใจมาทำแบบนี้ได้ยังไง
จากคุณครูที่โรงเรียนที่ในอาร์ตเนี่ยนะคะไปสอนเด็กๆเต้นแอโรบิก
ทราบเรื่องมาจากนายประเวทคุณครูค่ะ
ครูพระท่านนี้เล่าแบบนี้ว่าครูเจนเนี่ย
ไม่อยากจะเรียกครูเจนเลยนะคุณผู้ชมนายอาร์ตก็แล้วกัน
เป็นศิษย์เก่าด้วยนะของโรงเรียนนี้
คือในอาร์ตจะคลุกคลีอยู่กับเด็กมาตลอดเลย
ที่สำคัญในอาร์ตมีความสามารถในการเต้นแอโรบิกเก่งด้วย
ตอนปีที่แล้วค่ะเคยเรียกให้ในอาร์ตเนี่ยมาสอนเด็กๆป สี่ กับป ห้า
ตอนนั้นสอนอยู่ สองสาม เดือนเลยนะ เพราะว่าจะพาไปแข่งค่ะแอโรบิก
ก็จะให้เงินสองสามพันบาทนี่แหละค่ะเป็นค่าเดินทางให้กับในอาร์ต
สุดท้ายโอ้เด็กๆได้รางวัลชนะเลิศระดับภาคด้วยพี่อุ๋ย ครับ
ต่อมาปีหกห้าอะในเมื่อปีหกสี่อะโอ้โหไปแข่งได้รางวัลใช่ไหมก็เลยเนี่ยปีเนี้ยเรียกให้นายอาร์ตมา
สอนอีกก็จะเป็นเด็กกลุ่มป สี่ ป ห้า อีกค่ะสิบสองคน สอนมาตั้งแต่เนี่ยเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนนี้นะคะสิงหาคม
ครูประเวทเนี่ยบอกแบบนี้เอ๊ะมันไม่มีพิรุธอะไรนะทุกอย่างดูปกติดี
จนกระทั่งมารู้ข่าวตกใจนะทำไมตำรวจไปจับกุมตัวในอาร์ต
ครูเจนคนนี้เลยรีบเรียกเด็กๆมาสอบถามเด็กสิบสองคนนะคะ
ปรากฏเด็กเล่าให้ฟังว่า เด็กสิบคนถูกในอาร์ตทำอนาจาร
คนนะส่วนอีกเจ็ดคนเนี่ยถูกถ่ายภาพอวัยวะเพศไปค่ะ
แล้วมีถ่ายคลิปอนาจารของนักเรียนสามคนด้วย
มันมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมเด็กบอกแบบนี้ว่า
ครูเจนหรือในอาร์ตคนนี้เคยเอาน้ำให้น้องเขาดื่ม
แล้วหลังจากนั้นน้องบอกหนูไม่รู้สึกตัวอีกเลย
พอหลับไปตื่นขึ้นมาเจ็บที่อวัยวะเพศค่ะ
ลองฟังข้อมูลจากครูพระท่านนี้หน่อยนะคะ
นี่แหละค่ะครูเล่าแบบนี้นะครูประเวศ

นางสาวน้อยคุณผู้ชมค่ะเป็นแม่ของเด็กหญิงบีนะคะ
อายุสิบปีเล่าแบบเนี้ยคือเหมือนกับลูกเนี่ย
ก็เป็นหนึ่งในเหยื่อเหมือนกันบอกว่าเธอเอาจริง
เป็นเพื่อนและเป็นญาติของครูเจนด้วยนะเห็นมาตลอดเลย
ว่าครูเจหรือในอาร์ตคนนี้มีลักษณะตุ้งติ้ง
เป็นสาวมาตั้งแต่ตอนเด็กนะ วันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ยังมานั่งกินหมูกระทะกันที่บ้านโอ้ยที่สำคัญไว้ใจมาตลอด
เพราะเห็นว่ามีลักษณะเป็นสาวประเภทสองก็ให้ตัวในอาร์ตเนี่ย
นอนค้างที่บ้านด้วยแล้วในห้องเนี่ยลูกสาวเธอก็นอนอยู่ด้วย
แต่เธอก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งลูกสาวมาเล่าให้ฟังว่าแม่แม่ โดนครูเจนอะ จับ
ลูบคลำตามตัวและอวัยวะเพศสองครั้งแต่หนูว่าขัดขืน
แม่บอกตอนนั้นไม่ได้ไปแจ้งความซะด้วยค่ะ
มีถ้ามีหนูก็จะโวยวายเลยเพื่อนเพื่อนกระเทยนึกออกปะแล้วก็เป็นเขาก็ไม่ได้คิดอย่างพ่อแม่เราก็บอกนะว่าเป็นญาติกันมันเป็นกระเทยก็ไม่อยากจะซ้ำเติมมันก็คือถ้ามันถ่ายถ่ายไปเฉยๆก็ไม่ได้เป็นอะไร
คุณผู้ชมคะทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยก็เลยลองเดินทางไปดูที่บ้านของในอาร์ต
ว่าครูเจนคนนี้เอาจริงๆบ้านเขาอยู่ใกล้กับโรงเรียนที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ปรากฏว่าบ้านเนี่ยปิดเงียบแบบนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะ
แล้วตอนนี้ล่าสุดคือมีผู้ปกครองของเด็กนะคะเข้าแจ้งความแล้วสองรายค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้จะมีการหาหลักฐานเพิ่มเติมสืบสวนเชิงลึก
เพราะเชื่อว่าภาพของเด็กเนี่ยทั้งคลิปภาพนิ่งภาพวิดีโอ
อาจมีการเผยแพร่ส่งต่อ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องโดนดำเนินคดีเพิ่มเติมนะ
เพราะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากภาพลามกอนาจารย์ของเด็ก
และมันจะไปเข้าข่ายเรื่องการค้ามนุษย์ด้วยค่ะพี่อุ๋ย อืม
ก็ทำตัวเป็นสาวสอง